บางสมาคมบางกลุ่มจิตอาสาเตรียมตัวแล้ว
เพราะว่าบางถิ่นบางถิ่นธุรกันดารต้องการเครื่องนุ่งห่มเครื่องกันหนาวต่างนะคะ
เตรียมใช่ค่ะเตรียมที่จะออกค่ายรวมทั้งทำกิจกรรมจิตอาสาต่างนะคะ
กลุ่มเยาวชนจิตอาสาในจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ตอนนี้รวมตัวกันแล้วนะครับ
ชวนคนมาร่วมทำบุญเพื่อนำรายได้ไปสมทบทุนในโครงการพี่มาน้องหายหนาว ค่ะ ครับ อืม
สหนึ่งทำได้ไหมคะ?
สหนึ่งเหรอฮะม้วนตัวได้อย่างเดียว
ม้วนหน้าได้อย่างเดียวด้วยนะม้วนหลังก็ไม่ได้ยากไปด้วยนะ

เป็นความสามารถพิเศษนะคะของน้องๆกลุ่มจิตอาสาภายใต้ชื่อว่าพี่ปันสู่น้อง
หมวกกลางตลาดนัดสีเขียวหน้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ถ้ากลับหัวกลับหางยกแข้งยกขาหมุนตัว

จริงเขาคงมีชื่อท่าของเขานะแต่เรียกยากนะ
เรียกยากนะคะแต่ ว่าเขาก็ต้อง ผ่านการฝึกฝนมานะไม่ใช่เต้นกันง่ายๆนะคะแบบนี้ เรา ไม่รู้อะ ครับ
ต้องลงทุนกันขนาดนี้เพราะว่าอยากเชิญชวน
สลับขาเมื่อกี้คุณทำได้ไหม?

อยากจะทำให้ดูแต่ว่ามันจะอันนะ
ว่าเป็นการเชิญชวนให้คนมาสมทบทุนนะคะ
ในโครงการพี่มาน้องหายหนาวไปซื้ออุปกรณ์การเรียนการสอนอาหาร
เลี้ยงอาหารกลางวันเครื่องนุ่งห่มต่างก็ได้รับความสนใจ
ประชาชนเป็นอย่างดีนะคะบางคนไม่ซื้อแต่ว่าเอิ้มขออภัยนะคะ ครับ
ไม่ได้บริจาคแต่ว่าเอาเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายมาร่วมบริจาคเลย ครับ
สำหรับผู้ที่ขาดแคลนในช่วงฤดูหนาวแบบนี้นะคะ
สำหรับกลุ่มพี่ปันสู่น้องเป็นกลุ่มเยาวชนเขารวมตัวกัน
ทำกิจกรรมจิตอาสาตามโรงเรียนต่างค่ะ
ครั้งนี้จัดขึ้นที่โรงเรียนบ้านจรัสอำเภอบัวเชษนะคะ
ซึ่งเป็นโรงเรียนชนบทติดชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ
กิจกรรมนี้ หกถึงเจ็ด พฤศจิกายนนี้
เพราะฉะนั้นแล้วอีกหลายวันนะคะ
ใครที่อยากจะร่วมสมทบทุนนะไปกันได้นะคะ
ที่ตลาดนัดสีเขียวหน้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ไปร่วมบริจาคกันหน่อยหรือว่าไปสอบถามกันหน่อยว่า
เต้นยากไหมสอนให้สักท่าสิ
คือปรบมือเลยเนี่ยปรบมือในความหนึ่ง
เต้นเก่งเพราะเขาฝึกมาแข็งแรง
แล้วก็สองคือจิตอาสาสำคัญมาก
แล้วชอบชื่อโครงการนะพี่มาน้องหายหนาว
ฟังแล้วโอ้โหถ้าพี่เต้นมาได้เงินมาอะไรอย่างนี้
มาช่วยเหลือเราหายหนาวแน่